ยังอยู่ที่เรื่องของโรงเรียนนะคะ
แต่โรงเรียนนี้ไอเดียสร้างสรรค์มากกับการมอบรางวัลให้กับเด็กนักเรียนนะคะ
ปกติแล้วตอนเราเด็กรางวัลที่เขามอบก็จะมีมารยาทงามมารยาทดีไหว้สวยเรียนดี

แต่ที่โรงเรียนนี้บอกชื่อโรงเรียนก่อนเลยเพราะว่ารางวัลไอเดียดีมาก
โรงเรียนบ้านค้อปัญญานุสรอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีค่ะ
มีการมอบเกียรติบัตรหลายแบบหลายรางวัล
แต่เขาที่บอกว่าสร้างสรรค์สุดคือรางวัลขุดปูนาเก่ง
โอ้ ค่ะ เออ และ
แสดงว่าคุณครูจะต้องตามไปถึงบ้านนะคะ
ไม่งั้นไม่ทราบนะคะว่าน้องขุดปูเก่งเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้มีรางวัลฟังเลยนะคะมีน้ำใจแบ่งปันยังลบ
รางวัลรู้จักพูดขอโทษรางวัลแบ่งปันดินสอ
รางวัลแบ่งปันมันนึ่ง รางวัลแบ่งปันผลไม้
รางวัลเต้นเก่งอ้าวรางวัลดีเจยอดเยี่ยม
และรางวัลที่เขาบอกปังที่สุดนี่แหละขุดปูนาเก่ง
เอาน้องที่ขุดปูนาเก่งเลยได้รางวัลเป็นเกียรติบัตรเลยนะคุณ
ไม่ใช่แค่แบบมาเล่นนะคะมีตัวหัวโรงเรียนแบบนี้เลย
ได้รับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติในฐานะที่นักเรียนจับปูนาเก่ง
ใช่ค่ะชื่อว่าน้องธนกฤษนวเพชรหรือน้องปลาคาฟค่ะ
อยู่ปสองนะคะโชว์ความสามารถให้ผู้สื่อข่าวของเราดูเลยนะคะ
ในการขุดปูนาอยู่แถวท้ายหมู่บ้านนะคะ
เขาบอกว่าตัวเล็กนิดเดียวไหนคะน้องปลาคาร์ฟค่ะ
ตัวเล็กนิดเดียวแต่ความชำนาญในการหาปู
สาธิตให้ดูด้วยนะคะเนี่ย ใช่แยกเพศปูก็ได้
จอบขุดเสียมอย่างรวดเร็วแป๊บเดียวค่ะ
ได้ปูมาสามตัวโชว์ผู้สื่อข่าวเลยแบบนี้
แป๊บเดียวนะคะน้องปลาครับบอกว่าหลังเลิกเรียน
วันหยุดสุดสัปดาห์จะชวนพี่ชายไปขุดปูนามาทำอาหาร
อาหารที่ทำก็เป็นอ่อมปูอปูจี่ปูถ้าเหลือเอาไปขายค่ะ
เอาไปซื้อขนมจะได้ไม่ต้องขอเงินคุณพ่อคุณแม่
คิดดีอีกนะคะนอกจากขุดปูนาเก่งแล้วเขาบอก
พี่นักข่าวนอกจากคุณขุดปูนาได้แล้วผมหาปลาเก่งด้วยนะ
เออเขาบอกพี่นักข่าวแบบนี้นะคะฟังเสียงน้องค่ะ
สมัย ก่อน ถ้ามีหวยจะขี้ดินอัดไว้ นะ ครับอ๋อก็รู้ว่า มันมีใช่ไหมลูก
มันมีตัวใช่ไหม ได้ได้เงินมาเท่าไหร่นะครับ
ห้าบาทสิบบาทนะครับ พ่อกับแม่สอนให้หาไหมหรือมาหาเอง
หาเองเอาดูกล้องหน่อย หาเองเนาะ
ยามน้ำก็ นอกจากหาปูแล้วหนูหาอะไรอีกลูก หาอะไรเป็นอีกครับ หาปลา
น้องน่ารักนะคะ เก่งมากเลยนะคะเก่ง มากซึ่งเด็กแต่ละคนนั้น จะมี
แล้วก็ถือว่าโรงเรียนมีไอเดียดีนะคะในการมอบรางวัลแบบนี้นะคะ
ส่วนเมื่อสักครู่นี้เป็นคุณครูค่ะคุณครูราชวัฒน์เป็นครูประจำชั้นของน้องนี่แหละ
เป็นเจ้าของไอเดียแจกเกียรติบัตรนักเรียนตามความสามารถ
บอกว่านักเรียนแต่ละคนจะมีความดีและความสามารถที่แตกต่างกันไป
โรงเรียนจึงได้มอบเกียรติบัตรให้กับทุกๆคนถึงสิ่งดีๆที่เขามีในแต่ละคน
ซึ่งมันแตกต่างกันน้องก็จะได้เกิดความภาคภูมิใจว่าตัวฉันก็มีดี
นึกภาพออกนะบางทีนะเรานั่งอยู่ข้างล่างแล้วดูเพื่อนขึ้นไปรับเกียรติบัตรรับรางวัล
บางทีมองข้ามไปเลยอะค่ะบางคนไม่ได้คิดนะว่าเมื่อไหร่จะเป็นเรา
บางคนคือยกเลิกความคิดไปเลยคงไม่ใช่เราหรอกสักวันหนึ่งยังไงก็ไม่ใช่
อันนี้ก็ดีนะน้องจะได้มี กำลังใจ ค่ะ ใช่น้องสมควรได้รับ
เพราะว่าไม่ไม่ว่าไม่ใช่ใครจะจับปูได้ทุกคนนะคะน้องจับได้เรายังจับไม่ได้เลย นะคะ จับไม่ได้นะคะ
คำชมในสร้างคนได้กิตติบัตรใบนี้ก็น่าจะทำให้น้องมีแรงบันดาลใจได้เหมือนกันนะคะ